ต้อย ลูกยายแหล่แม่ไม่เจอกันสี่สิบเจ็ดปีจำได้ไหม

ไปกราบเท้าแม่ครั้งแรกในชีวิตที่ประจวบคีรี ขันธ์แล้วครับ อ๋อ
หากินแล้วเนี่ยมาตัดกินเองเลยขนาด

ไม่อยู่คอยมอง

อยู่ไกลได้อยู่บนนู่นเลย
โอ้โหนี่แหละครับในที่สุดในที่สุดสี่สิบเจ็ดปีที่พลากจากกัน
ต้อยได้กอดแรกแล้วกับยายแหล่ครับ

ก่อนหน้านี้เนี่ยป้าต้อยหรือว่านางต้อยแสนศรีอายุหกสิบ
พยายามตามหาแม่ที่จากกันไปตั้งแต่ตอนอายุสิบสามน่ะ
โดยป้าต้อยก็ไปมีครอบครัวตั้งรกรากอยู่อุบลราชธานีโน่น
กระทั่งวันแม่ที่ผ่านมาป้าต้อยเพิ่งจะรู้
จะรู้ว่าแม่ก็คือยายแหล่โซนรำอายุแปดสิบเจ็ดยังอยู่

ทั้งคู่ได้คุยกันผ่านวีดีโอคอลในวันนั้น
โดยป้าต้อยบอกแม่บอกว่าจะต้องมากราบแม่ให้ได้
เมื่อวานนี้ครับป้าต้อยก็มากอดแม่แล้วตามที่สัญญาเอาไว้
คำแรกที่ยายแหล่พูดกับลูก

โอ้โหคุณผู้ชมทันทีที่แม่พูดเงียบกริบ
เงียบกันทั้งบ้านนะครับสะเทือนใจฮะ
หลังจากนั้นป้าต้อยก็เอาพวงมาลัยนะครับ
มากราบแม่แล้วก็ยกเท้าแม่เนี่ยวางบนศีรษะครับ
หนูมากราบบ้านแม่นะแม่
เกิดมาหนูยังไม่ได้กราบแม่สักที
จ๋า หนูจะฆ่าแม่เหยียบหัวแม่หน่อย ไม่ได้ทำบุญ
คุณกับแม่สักที
สาลูกเอ้ย คนเก็บอย่าได้
วันแม่ก็ให้หนูกราบแม่ก่อน
หนูยังไม่ได้กราบแม่สักที
แล้วอย่างนี้จะยังไงอะอย่างนี้จะยังไง

จะพาแม่ไปอยู่เพราะว่าบ้านหลังนี้คืออยู่กับลูกชายคนเล็ก

แต่ไปปลูกในที่ที่แบบพื้นที่ว่างเปล่า

เดี๋ยวลองดูว่าแม่จะไปไหม

ที่ทำให้ผู้สูงอายุท่านเปลี่ยน
เปลี่ยนที่อยู่อาศัยที่เคยอยู่ที่เคยชินอะไรแบบนี้นะ

แม่ลูกเจอกัน สี่สิบเจ็ด ปีเป็นเรื่องดีอยู่แล้วโอ้คุยกันเนาะ